หลายคนปวดท้องยามเช้าต้องไปถ่ายท้อง

ปลอดภัยสุดๆ ต้องบอกว่า โอ๊ยตายแล้ว
แต่คำถามคือเฮ้ยคุณประตูมันเลื่อนอะ

มันไม่ใช่ประตูเปิดดึงเข้าหรือผลักออก
ประตูเลื่อนแต่ช่างติดกรแบบนี้คนเข้าเขาจะกล้าเข้าไหมครับคุณช่างครับ
ทำยังไงอะล็อกยังไงล่ะที
ก็เข้าไปห้องน้ำที่ห้างย่านบางแคร์แคปชั่นสั้นว่าได้เหรอ
ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้

คือกรอนเนี่ยดีมากนะสองตัว

ว่าล็อกอะไรแน่นหนาขนาดนั้นนี่ห้องนิรภัยหรือห้องน้ำ
แต่คำถามคือช่างไม่รู้เหรอครับว่ามันคือประตูเลื่อนนะฮะ
ตายแล้ว ล็อกกรแบบนี้ยังไงมันก็เปิดได้
แล้วใครจะไปกล้านั่งทำธุระหนักเบาล่ะครับ
มันก็จะ ระแวงเนอะเอาใครจะมา เปิดบ้างล่ะ เออ ใช่

คุณสุพัฒน์เขาไปห้างนี้เมื่อวันที่สี่ธันวาคม
แล้วก็โพสต์เอาไว้มีคนเข้าไปดูมากกว่าหนึ่งล้านครั้ง

แม่เห็นช่างติดกรอนประตูแบบนี้
ไม่กล้าเข้าไปนั่งทำธุระเลยน้องมิ้น เออ ใครจะกล้าครับ เออช่างคงไม่ได้ดูนะว่ามันเป็นประ อืมนั่นน่ะ สิ
เนอะเออนะฮะเอาเอามาฝากยามเช้าหลายคนคงจะปวดท้องอยากเข้าห้องน้ำเผื่อจะไปดูประตู